สำหรับนักร้องสาวดอกย่าคุณตายอรไทยนะคะ
คือมีการแชร์รูปภาพของคุณตายที่เปลี่ยนลุคไปจากเดิม

คือที่ฉันมองผ่านนึกว่าน้ำตาลชะลิตาคุณว่าเหมือนไหม

เป็นการเนรมิตโดยเมคอัพอาทิสชื่อดังนะคะน้องฉัด
ซึ่งเป็นลุคที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นมาก่อน
งานนี้บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้านะคะรีบต่อสายตรงไปหานักร้องสาว
สอบถามถึงสาเหตุที่มาที่ไปในการตัดสินใจเปลี่ยนลุคในครั้งนี้
ซึ่งเธอบอกว่าต้องการที่จะมอบให้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษในวันแรงงาน
ก็คือเมื่อวานนี้หนึ่งพฤษภาคมนั่นเอง
และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกคน
ให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตค่ะ
สาวดอกหญ้าเนาะอย่าไปเหมือนน้องน้ำตาลก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะอันนี้เราก็อยู่ในสไตล์ตัวเองอยากจะเปลี่ยนลุคนะคะให้ให้ ให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ไม่เคยได้เห็นคือจริงๆแล้วทุกคนไม่เคยได้เห็น
แล้วแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตของของพี่ตายด้วย
เราเป็นผู้หญิงบ้านธรรมดาแต่วันหนึ่ง
แล้วก็วันพิเศษมันจะต้องมีในชีวิตของทุกคน

จะได้เห็นไหมอืมลุ้นกันต่อไป
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนลุคที่ประสบความสำเร็จมากนะคุณ
คือน้ำตาลเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลสิ

คือที่ฉันมองเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนคุณน้ำตาลชะลิตามากนะคะ
ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากกับการเปลี่ยนลุคในครั้งนี้
แล้วน้องฉัดเองเนี่ยเคยเปลี่ยนลุคของซุปตาแถวหน้าในบ้านเรามาหลายต่อหลายคน
ใบตองน่าจะจำได้คุณอ้ำพัชราภาสวยสะพรึง
เนี่ยคือเธอสวยแบบสวยมากแล้วทำยังไงก็สวยคือไม่ต้องแต่งก็สวยอะนึกออกไหม
แต่อันนี้คือคุณตายเรามองเห็นเขาในลุคของนักร้องลูกทุ่งนะคะแล้วก็ออกมาเป็นแบบเฮ้ยนางงามจักรวาลได้เลย
ใช่คือปกติเราเห็นคุณตายอรไทยในลุคที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบสาวลุยสาวขาลุยห้าวหน่อยพอออกมาแบบนี้
สาวดอกย่า หวานสวยเหมือนกันไม่แพ้สาวคนไหนเลยเหมือนกันนะคุณ